คณะกรรมธิการมวยสากลของญี่ปุ่นนะครับ
คือเราไปชกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเรื่องนี้

คือนักชกไทยเราเนี่ยเวลาไปเนี่ย
ความพร้อมไม่รู้ว่าได้พักมากน้อยแค่ไหน
เพราะว่าคนที่ไปส่วนใหญ่จะเป็นนักมวยไทย

ดังนั้นเนี่ยบางทีอาจจะมีโปรแกรมชกมวยไทยแล้วพัก
ไม่เพียงพอร่างกายมันก็ไม่ได้ฟิตสมบูรณ์มาก

นี่โดนน็อกไปแป๊บเดียวเอง

เนื่องจากว่าไม่คุ้มค่าตัวที่คนดู

ชนะนักชกไทยเพื่อทำคะแนนขึ้นไปทำแรงกิ้งขึ้นไปในการ

พอร่างกายไม่ได้จริงมันก็ไม่ไหวนะครับ
การมืออาจจะน้อยแต่ว่าร่างกายมันล้า

มันมันหลายปัจจัยด้วยแต่ว่าความพร้อมของเราที่แน่ความพร้อมของเราอาจจะไม่เพียงพอที่จะไปชกในตอนนั้นก็

เพราะว่าเราไปชกกันที่ผมบอกนักมวยไทยส่วนใหญ่
ก็จะต้องหาเงินหาทองใช้